แล้วอันนี้ฉันก็อยากรู้สภาพจิตใจจะยังดีอยู่ไหม

เวลาที่พูดแบบนี้มีเรื่องกันแล้วต้องตบตีกัน

คุณว่าใครจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ

คิดว่าพี่มสองต้องรุมสกรรมน้องปห้าแน่เลย

อันนี้มันกลับกันเลยคือน้องปห้าจัดการพี่มสองค่ะ
เรายังเน้นย้ำนะไม่สนับสนุนความรุนแรง

อุ้ยคุณตัวเท่ากันเลยต้องบอกก่อนสีแดงเนี่ยคือน้องป๕
เสื้อขาวฝั่งซ้ายมือคือพี่ม๒
มาคนเดียวพี่มสองมาคนเดียวส่วนคนอื่นนะนี่
เสื้อดำก็ปห้าทั้งนั้นคนถ่ายก็ปห้าทั้งนั้น
แล้วก็มีการพูดอย่ารุมอย่ารุมแต่
นี่ไม่ใช่รุมแต่เป็นการแท็กทีมหรือว่าแตะมือกันตีแตะมือกันตบ
ใช่พอคนนี้ตบเสร็จเอาอีกฝั่งนึงมาจากด้านหลัง
ทั้งถีบทั้งจิกทั้งกระชาก ครับ นี่ค่ะมันเป็นแบบนี้แหละ
เรื่องนี้ก็เลยต้องมีการตรวจสอบกันนะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเลย
เพราะว่ามันเกิดขึ้นเขาบอกว่านัดไปที่ป่า
ป่าท้ายหมู่บ้านแล้วไปเคลียร์ใจกัน
นี่ต้องบอกก่อนอยู่ที่บ้านดุงที่อุดรนะคะ
นักข่าวของเราก็ไปหาผอเพราะว่ารู้แล้วแหละ
ว่าคือโรงเรียนไหนอยู่ที่ตำบลดงเย็นที่อำเภอบ้านดุงนี่แหละ
พอ บอกว่าขอได้ไหมขอไม่บอกชื่อโรงเรียน
ขอไม่ให้สัมภาษณ์แต่ก็ให้ข้อมูลเบื้องต้น
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดวันครูเลยคุณ

แต่ว่าพอบอกว่าอย่าถ่ายเห็นหน้าผอนะ

ใช่แล้วก็บอกว่าอันนี้คือจริงเด็กเขานัดมาเคลียร์ใจเรื่องที่บาดหมางกัน

คุณผู้ชมฟังนะพอบอกแบบนี้
เป็นเรื่องของเด็กหยอกล้อทะเลาะกันธรรมดา
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเรียกไปตบกันแบบนั้นน่ะ
ดิฉันไม่แสดงความคิดเห็นแล้วกันคุณผู้ชมคิดยังไงพิมพ์เข้ามาค่ะ
คือตอนนี้โรงเรียนเรียกตัวเด็กแล้วก็ผู้ปกครองมาคุยกันแล้วทั้งสองฝ่ายเลยนะ

ตบตีทำร้ายร่างกายกันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่จริง

คุณผู้ชมมีการนัดกันมาแล้วก็มีถ่ายคลิปแบบนี้อีกนะครับ